รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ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

เพราะเป็นเรื่องราวของการทำบุญครั้งสุดท้ายของชีวิต

ไปทำสังกฐานไปสร้างวัด
เคยมีความคิดที่อยากจะทำบุญครั้งสุดท้าย

แวบหนึ่งตอนที่เราไปที่เนปาน

คนที่เนปานเวลาที่เขาจะทำบุญครั้งสุดท้าย
หลังจากเสียชีวิตแล้วคุณรู้ไหมเขาทำยังไง ทำอะไรฮะ
เขาเอาศพไปให้อีแรงกิน

เพราะว่าทางนั้นก็อาจจะทำบุญภายในหนึ่งวันให้จบ

ที่เหลือที่ยังมีเนื้อหนังพรรษาอยู่
ให้แรงกิน ไปให้แรงบนภูเขากิน

ให้สัตว์ได้กินได้อิ่มน้ำสำราญกัน
อันนั้นคือประเทศที่อยู่ใน

เขาจะมีความเชื่ออย่างนั้นแต่ของประเทศไทย

ที่คนไทยเองรู้สึกว่าน่าจะเป็นบุญกุศล

นั่นก็คือเรื่องราวของการบริจาคร่างกายนะครับ

ผู้ซึ่งที่จะทำให้นักศึกษาแพทย์ได้ลองเรียนรู้

วันนี้เดี๋ยวเราได้รู้กันแน่นอนครับ

อาจารย์สอนวิชากายวิภาคศาสตร์
คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล

ขอต้อนรับอาจารย์ชัยรัฐและอาจารย์เมธีฮะ
เชิญครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อาจารย์ยังดูวัยรุ่นอยู่เลยเนาะ
กายวิพากษ์เราเคยได้ยินกันพอสมควร

หมายถึงวิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับโครงสร้างของ

จริงมีตั้งแต่ระดับที่เรามองเห็นได้

แล้วก็ลงไปถึงระดับที่เล็กโดยต้องใช้กล้องจุลทรรศน์มอง

คือกายวิพากษ์ระดับที่ใหญ่
ที่มองด้วยตา มองได้ด้วยตาเปล่า
ก็คือร่างกายในระดับที่เราสามารถศึกษา

ผมอยากรู้ว่าทำไมถึงต้องเรียกว่าอาจารย์ใหญ่

แต่ว่าเขาเล่าต่อกันมาว่า
ก็เหมือนกับเป็นการให้ความเคารพ
ว่าเป็นอาจารย์ที่ยิ่งใหญ่

รวมแล้วประมาณกี่ร่าง
นักศึกษาสี่คนเนี่ยเรียนกับร่างอาจารย์ใหญ่

ร่างเดียวนั้นคือใช้ร่างนั้นเรียนตลอด
ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยครับ อืม

อะไรอย่างเงี้ยครับก็ การได้ศึกษาอาจารย์ใหญ่แต่ละครั้งครับ
จะทำให้เราเข้าใจบทเรียนมากขึ้นมากกว่าครับ

เพราะว่าตอนนั้นรู้สึกว่าถ้าเกิด
ตัวเองไม่มีความรู้มาผ่าเนี่ย
เหมือนกับว่าอาจารย์ท่านสละร่างมาแล้ว

เราจะทำให้อาจารย์ท่านเนี่ยเสียสละ
โดยไม่สมเหตุสมผลนะคะ

แล้วก็ระบบหลอดเลือดที่เลี้ยงส่วนด้านหลังของโพรงจมูก

ปกติแล้วเนี่ยไอ เส้นประสาทที่เลี้ยงส่วนของหลังโพรงจมูกเนี่ยนะ
มันจะมีมันจะมีทั้งที่เป็นส่วน
ครั้งแรกเนี่ยนะฮะที่ผ่าเนี่ย

ถ้าเกิดว่าครั้งแรกที่ต้องเจอเผชิญหน้ากับร่างอาจารย์ใหญ่
หรือว่าเผชิญหน้ากับศพของคนที่เสียชีวิตเนี่ย

ตอนที่เจอนั่นเจอร่างของอาจารย์ใหญ่เนี่ยนะฮะ
เป็นคนมีอายุหรือเด็กหรือหญิงสาวชายหนุ่มยังไงฮะตอนนั้น

ครั้งแรกเลยเป็นเป็นผู้ชายอายุมาก
อายุมากแล้วตอนนั้นเป็นยังไงรู้สึกยังไง
ก็เหมือนกันครับรู้สึกประมาทรู้สึกตื่นเต้น

ก็ทุกคนผมเชื่อว่านักศึกษาแพทย์คงรู้สึกว่า
เหมือนตื่นเต้นและแอบอาจจะมีกลัวบ้างเล็กน้อย
เพราะว่าเป็นของเป็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน

แต่ว่าเมื่อสัมผัสอาจารย์เรียนกับอาจารย์ไปสักระยะหนึ่ง
ก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าก็เริ่มคุ้นเคยแล้วก็ปรับตัวได้
ถ้าที่ผมทราบมาเนี่ยแน่นอนว่าอาจารย์ใหญ่
ก่อนที่จะมีการผ่าเนี่ยเขาจะมีสามระดับ

หนึ่งคือบริจาคอาจารย์ใหญ่สำหรับให้นักศึกษาแพทย์เรียน

ก็พอเราเสียชีวิตเราโทรติดต่อที่คณะ
โทรติดต่อที่ภาควิชาคณะของผม

ครับ จากนั้นแล้วเนี่ยอาจจะทำบุญ
ก็คือทำบุญประกอบพิธีกรรมทางศาสนาได้

วัน สามวันห้าวันได้แต่ฉีดยาเรียบร้อยแล้ว

ครับผม เอามา ใช้ได้หนึ่ง ปี ทำไมถึงต้องแช่หนึ่งปีอะ ใช่

เพื่อให้คือถ้าเกิดว่าเราแช่ไว้ไม่ดี
มันตัวของเนื้อเนื้อเยื่อ
แล้วก็ร่างกายเนี่ยมันมันไม่ไม่ดีพอสำหรับให้นักศึกษาแพทย์เรียน

เอาร่างขึ้นมานักศึกษาแพทย์เรียน

ก็เรียนครบหนึ่งปีแล้วจากนั้นก็ทำบุญเผา
ครับ อันนี้คืออย่างที่หนึ่ง อย่างที่

เป็นร่างอาจารย์ใหญ่ให้แพทย์เฉพาะทาง

คุณมดดำตายปุ๊บเราก็เราก็ติด
แต่ส่วนใหญ่พวกที่พูดว่ากำลังจะตายอะ

ส่วนใหญ่ได้รับสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้

คือถ้าเกิดว่าเป็นแบบอาจารย์ใหญ่ที่ฝึกผ่าตัด
โดยการแช่แข็งเรียกว่าแช่เย็น

มันไม่ใช่ เป็นคล้ายๆกับเป็นfreeze เป็น freeze อย่างนั้น เป็ น freeze แต่ว่า

พอแช่เสร็จแล้วเราก็นำมา
นำตรงไหนพอถึงเวลาที่เราจะแพทย์เฉพาะทาง
เช่นสมมุติว่าเป็นแพทย์เฉพาะทางผ่าตัดช่องท้อง
เขาก็ติดต่อว่าจะขอเรียนส่วนนี้

ถามว่าเพราะอะไรทำไมถึงต้องต่างกันสองแบบนี้

จะต้องให้ใกล้เคียงกับเนื้อเยื่อของมนุษย์จริงมากที่สุด
จึงต้องเป็นต้องเป็นการแช่อย่างนั้น แบบที่สาม

สมมุติว่าเราเสียชีวิตแล้วเราก็โทรแจ้ง แจ้งที่เจ้าหน้าที่ผมไปรับ

ถ้าเกิดคือจริงแล้วเนี่ยการที่บริจาคเป็นกระดูกเนี่ย

พอเสื่อมเนี่ยมันก็เป็นกระดูกที่ไม่สมบูรณ์เพียงพอที่จะเรียง

กระดูกเนี่ยอายุไม่เกินหกสิบครับ

ร่างอาจารย์ใหญ่แล้วเราก็จะชำแหละออกก่อน

แล้วจากนั้นเราก็จะเอากระดูกเนี่ยไปแช่น้ำ
ไปฝังทรายเพื่อดูดเอาไขมันที่อยู่ในในเนื้อกระดูกออก

ก็มีส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็จะส่งกลับไปให้ญาติ

ครับผมแต่ว่าแต่ว่าที่เนื้อหนังมังสาเราไม่ให้เรียน

คุณสมบัติในการบริจาคร่างกายเนี่ย
เราต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างที่เรา เราอยากให้ร่างของเราเนี่ยไป

หนึ่งก็คือต้องไม่เป็นโรคร้ายแรง

คือเราเรียนความปกติของร่างกาย

ค่อนข้างค่อนข้างสมบูรณ์ปกติ
ดังนั้นเนี่ยอาจารย์ใหญ่ที่เสียชีวิตด้วยเรื่องของโรคมะเร็ง

อาจารย์ใหญ่ที่เสียชีวิตด้วย อุบัติเหตุ

รวมถึงโรคอื่นๆ เช่น
โรคบางโรคซึ่งมีผลต่อการฉีดยารักษาสภาพ
ผลบางโรคซึ่งเมื่อเราไปเอาอาจารย์ใหญ่ไปรักษาสภาพแล้ว
ไม่สามารถรักษาสภาพได้ดี

โรคไตโรคเบาหวาน

นี่คือจะไม่เอาไม่ได้ไม่รับ

ก่อนจะเสียชีวิตเราอาจจะต้องมีการเช็คอย่างสมบูรณ์พอสมควร

ใช่แต่หนุ่มน่าจะใช้สิทธิ์ก่อน

จะมีรายละเอียดว่าเป็นโรคอะไรที่ที่รายละเอียดว่าเช่นอย่างที่ผมบอกไป
โรคมะเร็งโรคอะไรต่ออะไรแล้วก็จะมีช่องให้เลือกว่า

ทุกวันนี้พอพอไหมครับสำหรับร่างอาจารย์ใหญ่

ถือว่าพอนะ เพราะว่าตอนนี้ คนเนี่ยค่อนข้างจะแบบ ถือว่าพอ
ใจบุญอะนะฮะแล้วก็อยากจะแบบเหมือนกับเสริมบุญนะฮะ
คือเรียกเป็นการทำบุญครั้งสุดท้ายของตัวเอง
ถูกไหมฮะแต่ที่ต้องถามอาจารย์เมธีตัวอาจารย์เองก็บริจาคเหมือนกันใช่ไหม

รู้สึกว่าการที่เราทำงานอย่างนี้เจออาจารย์ใหญ่ทุกวันทุกวัน
ก็รู้สึกว่าไม่น่ากลัวอะไรใครก็ต้องเสียชีวิตทั้งนั้น
ผมเองวันหนึ่งก็ต้องตายการที่เราเอาร่างกายของเรา
ซึ่งตายไปแล้วเอาไปไม่ได้ร่างกายก็คงอยู่
แทนที่จะเอาไปเผาให้มันสูญเสียเราก็เอาไปใช้ให้นักศึกษาแพทย์เรียนดีกว่า
สำหรับอาจารย์ล่ะฮะ คือผมผมยังไม่ตัดสินใจบริจาคแต่คิดว่าวันหนึ่งก็คงก็คงบริจาคเหมือนกัน คิดว่าจะต้องบริจาคเหมือนกัน
ว่าวันนึงก็คงบริจาคเหมือนกัน
มีบางคนที่เตรียมพร้อมจะเป็นอาจารย์ใหญ่ตั้งแต่ยังวัยรุ่นด้วยซ้ำไป

กลับแล้วก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกาย ใช่ครับ ให้ดีที่สุด

อุบัติเหตุมะเร็งโรคไตเบาหวานโรคเอดส์

ก็จะเป็นเป็นวิชาปฏิบัติการ

ที่เป็นเป็นโถงขนาดใหญ่หมายถึงที่ศิริราชนะครับ
ก็คือเป็นเป็นห้องปฏิบัติการที่เป็นโถงขนาดใหญ่
ที่มีร่างอาจารย์ใหญ่อยู่บนบนเตียงหรือบนโต๊ะโต๊ะที่ศึกษาเนี่ยครับ
จำนวนประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ โต๊ะ

เราเราจะมีพิธีทางศาสนาเป็นพิธีทำบุญ

ก่อนตั้งแต่ ต้นปีการศึกษาเลย นะครับ ก่อนเริ่มเรียนนะฮะฮะ
ก็จะเป็นพิธีทางศาสนา
แล้วก็คือมีทั้งญาติของอาจารย์ใหญ่

ก็คือเข้าร่วมในพิธีทำบุญอันนี้ให้กับอาจารย์ใหญ่
นะครับแล้วก็ส่วนพอถึงเวลานักเรียนเข้าเรียนโดยส่วนใหญ่
จริงแล้วก็คือเราเราก็ไม่ได้มีพิธีในรายละเอียดตรงนั้นที่ที่มากมายแล้ว
ก็คือแล้วแต่แล้วแต่แต่ละบุคคล
โดยส่วนใหญ่บางคนนักเรียนเขาอาจจะ
มีเอาดอกไม้หรือพวงมาลัยไปไหว้อาจารย์บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับครับ

สมมุติกฎข้อห้ามบ้างดีกว่า
แบบว่าเหมือนแบบว่ามันเป็นช่วงเด็กวัยรุ่นอยู่แล้ว ครับ

ถ้ามาดามมีโอกาสเรียนหมอมาดามคงจะดื้อพอสมควรนะฮะ
เคยมีเหตุการณ์อะไรที่แบบว่าห้ามแล้วเด็กไม่ฟัง

คือเด็กส่วนใหญ่ก็อาจจะมีความ ตามวัยอย่างที่เมื่อกี้คุณมดดำพูดนะครับ
แต่ว่าเขาก็เหมือนเขารู้เขารู้กรอบธรรมเนียมที่ควรปฏิบัติอยู่แล้ว
เพราะว่าอาจารย์ก็มีการแนะนำไปบ้างเบื้องต้น
บวกกับตัวเขาเองก็มีวุฒิภาวะพอสมควร
ที่เขาจะรู้ว่าอะไรเหมาะสมไม่เหมาะสมนะครับ
เราอาจจะมีแค่บางอย่างที่เราต้องแนะนำเพิ่ม
ที่ทำให้เขาอาจจะคิดไม่ถึงแค่นั้น
เช่นว่าบางเรื่องเช่นการถ่ายภาพ ในห้องในห้องปฏิบัติการในห้องแล็บ
เราไม่อยากให้ถ่ายเพราะว่าบางทีอาจจะมี
ลักษณะภาพบางอย่างที่ไม่เหมาะสมออกไปมัน

แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของพวงมาลัย

ห้ามนำพวงมาลัยมาไหว้อาจารย์ใหญ่ที่โต๊ะของตัวเอง
เพียงแต่ว่าถ้าไหว้แล้วเนี่ยก็อยากให้ดูแล
แล้วก็เมื่อช่วยเก็บไปด้วย

มันจะนำเชื้อรามาสู่บริเวณโต๊ะนั้น

ซึ่งอาจจะทำให้เสียสภาพแล้วร่างเรียนต่อไม่ได้
ก็เป็นเรื่องจุกจิกจุกจิกเล็กที่แบบนักเรียนควรจะรู้กัน
แต่ละโต๊ะเนี่ยนอกจากมีร่างอาจารย์ใหญ่แล้วเนี่ย
ที่เราขึ้นโครงไว้เหมือนแขวนเป็นตัวมนุษย์เป็น

แต่ว่ากับอีกส่วนหนึ่งที่เป็นกระดูกแต่ละชิ้น
เพื่อให้นักเรียนสามารถหยิบเป็นชิ้นมาศึกษาการหยิบจับอะไร

ก็จะแนะนำนักเรียนว่าต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง
เพราะว่ากระดูกก็อาจจะมีกร่อนมีบางมีแตกหัก

เคยมีสิ่งที่ไม่เหนือกับสิ่งที่พวกคุณเรียนมาวิทยา
คือเรียกว่าเคยเจอเรื่องราวแปลกเหนือธรรมชาติ
ไม่น่าจะเกิดขึ้นแต่ดันเกิดขึ้นอย่างนี้ฮะ

อาจจะเคยได้ยินว่ามีคนลือนู่นนั่นนี่ใช่ไหมฮะเยอะ

รวมทั้งอาจารย์ผู้ใหญ่ในภาคที่อาวุโสที่สุด
ซึ่งอยู่กับภาคมา สี่ห้าสิบ ปีเนี่ยก็ไม่เคยเจอ
แล้วเคยได้ยินเรื่องราวข่าวลือที่เขาพูดกันไหมฮะ
ที่ทำงานมาสี่สิบปีห้าสิบปีก็ไม่เคยเจอ ไม่เจอ

เคยแบบเบิกอุปกรณ์เบิกกะโหลกอย่างเงี้ยไปกลับหอไป

ก็มีมาเข้าฝันบอกให้ตั้งใจเรียนอะไรประมาณนี้
ก็มีบ้างอันนี้ก็เป็นวิจารณญาณของแต่ละบุคคลครับ
สำหรับผมก็ไม่เคยมีประสบการณ์ตรงนะครับ ไม่ เคยมีประสบการณ์ตรงครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่สิ่งที่ที่ติดตาก็จะเป็นพวกชื่อ กล้ามเนื้อชื่อเส้นเลือดอะไรอย่างเงี้ย
ต้องกลับไปอ่านทบทวนมากกว่าครับ
รู้สึกโชคดีอะค่ะที่วันนี้เราได้เข้ามาเป็นนักศึกษาแพทย์
แล้วก็มีคนคนนึงที่เราไม่เคยรู้จักกัน เขาไม่เคยรู้จักเรา
แต่เขายอมสละร่างกายของเขามาให้เราได้แบบชำแหละได้ได้ดูได้ผ่านะคะ
ได้เรียนรู้ได้ศึกษา ก็รู้สึกยินดีแล้วก็ซาบซึ้งค่ะ

ถามจริงๆว่าอานิสงส์จากการเป็นผู้สอนเป็นอาจารย์สอนเรื่องนี้นะฮะ
เวลาที่ตัวเองได้มีโอกาสสอนคนเพื่อที่จะไปรักษาคนอีกไม่รู้กี่ล้านคนเนี่ย

สำหรับผมคือมันเป็นความสุขทางใจอะครับ
คือหมายถึงว่าเราตัดสินใจกลับมาเป็นเป็นครูเนี่ย
ก็คือเราต้องการจะมาถ่ายทอดความรู้แล้วก็สร้างคนที่กำลังจะไปเป็นแพทย์ต่อ
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นงานที่สร้างความสุขให้กับตัวเรา

ก็คือไม่ต่างกับแพทย์ที่ออกไปให้บริการผู้ป่วยเหมือนกัน
อาจารย์ใหญ่ให้อะไรมากกว่าวิชาความรู้
จริงผมว่าทุกคนที่เป็นแพทย์นะครับ
จากไม่ไม่เพียงแต่ว่าคนที่มาเป็นอาจารย์กายวิภาคนะฮะ

เขาสัมผัสกับเรื่องความเจ็บป่วยความตายเนี่ย
แล้วก็การสูญเสียการการจากจากมีชีวิตไปเป็นไม่มีชีวิตเนี่ย
จนเป็นเรื่องที่เขาสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองแล้วว่าเออ

เพราะฉะนั้นยิ่งซึ่งผมเคยทำงานเป็นแพทย์ตรงนั้นมาก่อน
บวกกับการที่กลับมาทำงานในส่วนนี้
ทำให้เรายิ่งคิดและตระหนักในสัจธรรมนี้ได้ดียิ่งขึ้น
ก็จะยิ่งทำให้เราเข้าถึงและเข้าใจมันได้ดีขึ้น

ไม่กลัวครับก็มันเป็นกระบวนการธรรมชาติที่วันหนึ่งทุกคนก็ต้องเกิดขึ้น
ถ้าเกิดเราจะบริจาคร่างกายนี่ติดต่อยังไงได้บ้างครับ
ถ้าเกิดบริจาคร่างกายเพื่อเป็นอาจารย์ใหญ่นะครับ เอามาที่ภาควิชาเป็นตึกกายวิภาคศาสตร์ ตึกกายวิภาคศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริพยาบาล ฮะ ครับ

บอกว่าอยากจะบริจาคร่างกาย

เป็นอาจารย์ใหญ่ต้องทำยังไงบ้างอะไรยังไงบ้าง
ถือว่าเป็นการทำบุญครั้งสุดท้ายนะฮะ
หลายคนที่อยากจะทำบุญให้มันยิ่งใหญ่จริง
ผมว่าเนี่ยเป็นทางออกทางหนึ่งเหมือนกันนะครับ

ครับ เอาละคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยว
ช่วงหน้านะครับหมู่ขั้นเทพนะฮะ
จะพาเรานะครับไปรู้จักการทำบุญที่เรียกว่า
ยื้อชีวิตนะจากความตายได้นะครับ

เอาละคุณผู้ชมครับกลับมามูกันต่อนะฮะ

อย่างถ้าสมมุติดวงไม่ดีก็ไปซื้อโรงศพ
บางทีก็ไปบริจาคเลือด
คือทำทุกอย่างปล่อยปลาปล่อยนกปล่อยชีวิตไปซื้อปลาในตลาดมาปล่อย
วันนี้ผมมีมูตัวพ่อมา

วันนี้เนี่ยนะแกจะมาบอกนะครับว่า
ทำบุญเนี่ยนะฮะต้องทำยังไง
มูยังไงแล้วจะยื้อชีวิตยื้อชะตาเราได้

เพราะบางคนเขาพูดว่าไงรู้ไหมให้ปล่อยปลาไปประมาณสองสามตันอะไร
คนที่เคยเป็นเจ้ากรรมนายเวรเก่าของเรา

ครับซึ่งอาจารย์ลักษณ์เนี่ยเคยทำนายตัวเองนะฮะว่าตัวเองเนี่ย

เสียชีวิตตอนอายุสี่สิบห้าปี

ตอนนี้ผมว่าน่าจะเกินแล้ว
ก็ไม่รู้เป็นเพราะว่าแกเนี่ยทำบุญด้วยอนิสงส์อะไรก็ตาม
แต่แต่แน่นอนยื้อชีวิตแกออกไปเรื่อยได้

กับหมู่ขั้นเทพอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศครับ
กับหมู่ขั้นเทพ สวัสดีหนุ่ม

อาจารย์เคยให้สัมภาษณ์ว่าอาจารย์จะตายแล้วใช่ไหม?

อันนั้นเข้าใจผิด คือ ทุกคนก็คิดว่าผมเป็นคนไทยว่าตัวเองจะตายตอนอายุสี่สิบแปดปี คือ ครับ
ว่าคนที่ทายเนี่ยเป็นอาจารย์ผม อาจารย์ผมทายให้ผม ว่าตอนอายุคุณสี่สิบแปดจะตายอย่างฉับพลัน ว่า และปีนี้
อาจารย์เท่าไหร่ละ อีกสอง ปีอาจารย์ของอาจารย์เนี่ยเป็นคนดูให้ สี่สิบหกอ๋อเหลืออีกสองปี

ท่านดูจากอะไรท่านดูจากศาสตร์ที่เรียกว่ายูเรเนียน
เป็นโหรศาสตร์ที่มีการเรียนการสอนในฮัมบรูคเยอรมัน
คือเป็นวิชาโหรศาสตร์สากล แล้วอาจารย์ท่านก็เคยบอกผมว่า
คุณรักเดี๋ยวปีนี้ภรรยาผมจะตาย หลังจากนั้นเนี่ย
ผมจะอยู่อีกประมาณครึ่งปีถึงหนึ่งปีเท่านั้นผมก็จะตายตามนะ
พอถึงเวลาปุ๊บภรรยาแกตายจริง ผมบอกอาจารย์ แม่นอะดูให้ผมหน่อยสิ
แกก็บ่ายเบียงไม่ยอมดูสุดท้ายก็ปรากฏกดไปกดมาบอก
อาจารย์ตกใจไหม ไม่ตกใจเพราะตอนนั้นเราอายุเพิ่ง สามสิบต้นๆเอง
แต่วันนี้อาจารย์สี่สิบหกเหลืออีกสองปีเท่านั้นเองจะตรงกับคำทำนายหรือเปล่า
เฮ้ยหนุ่มหนุ่มไม่สังเกตเหรอหนุ่มไม่สังเกตเหรอว่า
เขาถึงทำบุญหนักมากอาจารย์ทำบุญหนักมากเลย

อาจารย์บุตรสร้างโบสถ์ให้เสร็จเป็นหลัง
ถ้าเกิดไม่มีใครทำเราทำเองเราทุ่มสุดตัวเลยนะ
แต่บางคนก็บอกการไปสร้างโบสถ์สร้างวิหารอย่าทำคนเดียว

ตอนที่อาจารย์สร้างโบสถ์เนี่ย ใช้เงินสร้างร้อยยี่สิบล้าน
เงินของอาจารย์ก็ประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบล้าน เพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่ได้ทำคนเดียว สร้างวิหารสร้างเจดีย์ซื้อที่ถวายวัดทำมาทุกอย่างที่เป็น
คิดว่าจะต่อชีวิตแต่คิดว่า ถ้ามันถึงเวลาตายเราจะได้มีบุญติดตัว
ชาติหน้าจะได้เกิดมาไม่ลำบากเหมือนชาตินี้
อาจารย์ผมถามหน่อยในมุมกลับกัน
ถ้าเกิดไปถึงอีกสองปีเนี่ยสี่สิบแปด อาจารย์ยังมีชีวิตอยู่

ก็แสดงว่าอาจารย์อาจารย์อาจจะทายไม่แม่นหรือเปล่าหรือยังไง
เรื่องการพยากรเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้นะ คนผู้ที่ดำรงตนด้วยความไม่ประมาทและมีสติ
เปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตได้ด้วยกุศลกรรม แต่หากเขาได้รับการพยากรว่าอย่างนี้
แล้วไปทำเลวความชั่วสิอันนั้นอันนั้นก็ไปอย่างหนึ่งแต่ถ้าเกิดเขารู้ตัวว่าจะเกิดติดตารางติดคุกมีคดีความเขาเคยพกปืนตลอดชีวิตก็ไม่พกปืน
เคยคิดโกรธก็ไม่โกรธใครขับรถปาดหน้าก็ไม่เอาเรื่องเฮ้ยอย่างนี้เขาเปลี่ยนแปลง
คืออาจารย์กำลังจะบอกว่าการทำบุญของมนุษย์เราเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นการ เปลี่ยนชะตาชีวิตของเราได้ เปลี่ยน เปลี่ยนได้
ผมถามอย่างนี้ในมุมของบางคนเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าดวงเขาไม่ดีแล้วนะฮะเขาเนี่ยก็มักจะไปนอนโรงต่อชะตา
บางคนก็ไปบริจาคโลหิตให้เลือดตกยางออกซะเขาบอกเป็นการต่อต่อหรือสะเดาะเคราะห์ได้อันนี้จริงไหมฮะ
มันแค่ทำให้รู้สึกดีขึ้นนะหนุ่ม มันจริงๆมันไม่ได้หรอก การที่บุคคลบุคมันมีนะ
กรรมในทางศาสนาเนี่ยมีอยู่อยู่สิบสี่ประการเรียกว่าจูลกรรมวิพังคสูตร
หมายถึงว่าบุคคลทำกรรมอันใดย่อมเกิดผลทำนั้นบุคคลผู้เคยสร้างฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
เกิดชาติใดพบใดจะมีคนมาตามอาฆาตพยาบาทเลือดตกยางออกป่วยเจ็บ
เราถามหน่อยหนุ่มเจ้ากรรมในเวรเวลาอาฆาตเราเพราะเราไปฆ่าเขาไว้เนี่ยคือเขาผู้ถูกกระทำนะ
เราแค่รู้ว่าจะถูกกระทำตามกรรมของดวงเราในชาตินี้เนี่ยนะ เราไปนอนโลงเนี่ย
มันทำให้เจ้ากรรมนายเวรหายโกรธไหม เออก็จริงแล้วมีวิธียังไงบางคนปล่อยปลาเป็นตันๆเลย
ถ้าไปปล่อยปลาปล่อยวัวปล่อยโคแล้วคิดว่าจะต่อรองได้มันไม่ใช่หรอกแค่กำลังใจ
เพราะอะไรรู้ไหมแปลว่าอะไร เออเมื่อชาติที่แล้วฆ่าเองชาตินี้ฆ่าปล่อยโคอ้าวในชั้นศาล ในมดดำนางมดดำ
ได้เคยฆ่าฉันซึ่งฉันอาฆาตไอ้โคบอกเออฉันปล่อยเขาปล่อยฉันต่อรองฉันปล่อยมากกว่า
อันนี้มันแก้จะได้ที่ไหนมันไม่ได้ แล้วณวันนี้เราควรจะทำยังไง
สมมุติเราต้องการบางคนเราจะเห็นว่ามีการยื้อชีวิตสำเร็จนอกจากคำว่าเออ
วิวัฒนาการทางการแพทย์และทางการบุญมีวิธีการเสริมดวง มันเข้าใจหรือยัง
ว่าร่างกายนี้ยังประโยชน์ไม่ได้นานเลือดเหล่านี้ถ้าบริจาคออกไป
จะยังชิดแก่การสืบชิดของคนอื่น เราจึงยอมเสียสละเลือดเราออกไป
ด้วยความตั้งใจนะไม่ใช่เพื่อต่อชีวิตแต่เรารู้ว่าชีวิตคือการต่อ
ชีวิตได้เรารู้ว่าการที่เราจะช่วยเหลืออะไรใครได้ด้วยหัวใจแล้ว
เราก็เอาสิ่งเหล่านี้ไปบอกกับเจ้ากรรมในเวรว่าชาตินี้ที่เราเกิด
เนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเราเคยฆ่าใครมาในชาติที่แล้วบ้าง หากมีดวงจิต
เหล่านั้นตามมาฆ่าพยาบาทข้าพเจ้าจงรู้ด้วยว่าในชาติภพนี้บุคคล
ผู้นี้ไม่ได้สร้างบาปต่อมีกุศลกรรมเช่นนี้คิดดีทำดีอย่างนี้
เลี้ยงบีดามารดาบริจาคโลหิตด้วยว่าไม่ได้คิดว่าท่านจะให้อภัย
แต่ขอให้ท่านจงรับส่วนบุญของข้าพเจ้ากรรมใดที่ข้าพเจ้าได้ทำต่อท่าน
แล้วทำให้ท่านสูญเสียถูกกระทำท่านจงอโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าเถิด
ข้าพเจ้าขอคำพนกรรม อันนี้คือมันต้องสื่อสารด้วยการแผ่เมตตา
ขอขมานกรรมอโหสิกรรมไง แต่มีสิ่งหนึ่งที่ตอนนี้เขาบอกเป็นการทำบุญครั้งสุดท้าย
ก่อนเราไปเกิดนั่นก็คือการบริจาคร่างกายเป็นอาจารย์ใหญ่
อันนี้ช่วยได้ไหมอาจารย์ เขาบอกเป็นการสะเดาะเคราะห์เขาบอกสังเกตเลย
คนที่มีประกันชีวิตหรือคนที่เอาร่างกายไปบริจาคแล้วส่วนใหญ่มักจะมีเหมือนเหมือน
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาคุ้มครองจริงไหม คือมันมีคำของพุทธองค์อยู่คำนะว่า
เสียอวัยวะเพื่อรักษาธรรม เสียสละแม้ชีวิตเพื่อรักษาธรรม
คือในการเสียสละเหล่านี้มันรักษาธรรมะได้ไหมมันมันเสียเพื่ออะไร
เสียเพราะความกลัวว่าจะเป็นอะไรหรือเสียเพราะอะไร มันต้องเข้าใจนะ
เสียเพื่อไปเป็นวิชาความรู้ให้กับคนรุ่นหลัง เอาเอาร่างกายตัวเองเป็นศพแทนที่เราจะเอาไปเผาทิ้งเปล่า
อาจารย์ใหญ่ เอาไปเป็นอาจารย์ใหญ่ไว้สำหรับให้นักศึกษาแพทย์ได้ศึกษา
อันนี้เป็นความคิดที่ดีแต่ตัวของผู้สูญเสียหรือตัวผู้เสียสละเนี่ยนะ
เขามีความคิดอย่างไรกับร่างกายตน และเข้าใจไหมว่าจะเป็นประโยชน์อย่างไร
มันต้องเข้าใจถึงถึงตรงนั้นด้วยนะถึงแก่นด้วยใช่ ถึงแก่นด้วย
ว่าเราก็ไปบริจาคเนี่ยใครจะได้ต่ออะไรไง
ถึงกลไกต่างแห่งกายแห่งฉันนั้น เมื่อฉันละสังขารจากโลกนี้ไป
กายของฉันจงไปเป็นที่ศึกษาเรียนรู้เพื่อจะได้ศึกษาทั้งการรักษา
การแก้ไขการป่วยความเจ็บในกายมนุษย์สืบไป
อันนี้คือหมายความว่าก่อนที่เราจะจดปากกาเซ็นลงไปเนี่ยให้คิดอย่างนี้ในใจเลย

จำไว้เลยนะฮะว่าก่อนที่คุณไปบริจาคร่างกายไปอาจารย์ใหญ่นี่นะฮะ
คุณเนี่ยก่อนที่จะเซ็นชื่อลงไปเนี่ยตั้งจิตอธิษฐานเลยว่า
ขอให้ร่างกายของคุณเนี่ยเมื่อดับสิ้นไปแล้วเนี่ยนะฮะ
เป็นประโยชน์ให้กับนักศึกษาแพทย์ต่อไป
นี่มีอีกอย่างหนึ่งนะฮะนอกเหนือจากบริจาคร่างกายแล้วนะฮะ
เพื่อที่จะไปเป็นเรียกไปเป็นกุศลใหญ่นะให้เป็นอาจารย์ใหญ่เนี่ย
ก็ยังมีบริจาคอวัยวะต่าง
เพื่อให้คนที่เขาขาดเนี่ยได้ใช้
อย่างเช่นดวงตานะฮะหัวใจเลยก็แล้วแต่เนี่ย
แต่บางคนก็คิดว่าการบริจาคแบบนี้เนี่ย

ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลยนะครับ
บุคคลผู้จะบริจาคสิ่งนี้สิ่งนั้น
เช่นบริจาคดวงตาบริจาคตับหรือสิ่งต่างเนี่ย
จะต้องเป็นคนเห็นแต่ทุกขเวทนาอันบังเกิดขึ้น
เอาง่ายก็กลับมาที่ว่าอยู่ที่เจตนาเจตนา
แล้วก็ต้องมีความเข้าใจในหลักบุญหลักกรรม
จะต้องไม่คิดบริจาคเพื่อการทดทอน

ต้องบริจาคเพราะคิดด้วยใจอิ่มเต็มถึงพร้อม

และพร้อมกับไม่ต้องไปกลัวว่าชาติหน้าเกิดมา
จะไม่ครบตาไม่ครบแขนไม่ครบไม่ต้องกลัว
ยิ่งเป็นบุญเสริมต่อให้มีมากกว่าเดิม

ร่างกายมนุษย์เนี่ยเกิดมนุษย์

รูปเนี่ยเราเสียไปได้ตามการมันเสื่อมไป
แต่บางอย่างใช้ได้เราก็คิดว่าเป็นประโยชน์คนรุ่นหลัง
ไงไอ้คนไม่มีไตทุกไงคนล้างไตเป็นไงทุกไงโอ้เราเห็นแล้ว
เราต้องเรามันควรจะไปศึกษานะโอ้โหคนร่างตายไปไหน
เราเห็นโอ้ยเจ็บเหลือเกินต้องล้างตายทุกสามวันโอ้โหเราโอ้โหตายแล้วนี่

อย่าไปคิดสะดอกเคราะห์ เคราะห์ดีจะบังเกิดขึ้นจากบุญที่ทำ
นี่ไงนะฮะเอาละครับแต่ที่แน่นะครับก็เราก็เชื่อกันอย่างนะครับ
ว่าการทำบุญเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับและหลายหลายคนก็พูดกันนะฮะว่า
ทำบุญเนี่ยบางครั้งไม่จำเป็นต้องหวังผลหรอกและสุดท้ายบุญนั้นเนี่ย
จะกลับมาหาเราเอง หวังหรือไม่หวังบุญมีผลเสมอ นี่ไง
เรียกว่าอนิสงส์แห่งบุญ นะครับนั่นคืออนิสงส์แห่งบุญจริงนะครับ
ช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับกับครอบครัวหนึ่งนะฮะที่ใช้ชีวิตอยู่กับศพเนี่ย
ยาวนานกว่าหกสิบปีใช่ไหมคุณพระดำ พักสักครู่นะฮะเดี๋ยวกลับมาครับ ถูกต้อง
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ มาที่อำเภอ
ผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันครับ ที่บ้านไม้หลังหนึ่ง
ได้มีการเก็บซากโครงกระดูกของมนุษย์ไว้กลางบ้าน โดยมีคุณป้าม่วย
เป็นผู้ดูแลเป็นรุ่นที่สองซึ่งโครงกระดูกมนุษย์ท่านนี้
มีชื่อว่าพวงทองลิดกาโฮที่เสียชีวิตเมื่อตอนอายุ สิบสอง ปี
และครอบครัวได้เก็บรักษาร่างไว้ยาวนานกว่า หกสิบ ปีเลยทีเดียวครับ

สมัยก่อนคกตำข้าวอะสมัยก่อนเนี่ยคกไม้ใหญ่ที่ซ้อมข้าวไง

เขาก็พูดว่าฝากพ่อฝากแม่เขาไว้พ่อแม่เขายังอยู่ไง

เขาบอกว่ายังเผาเขาไม่ได้จนฝ่าเขามาเข้าฝันบอกให้เผาได้ถึงจะเผาได้
ทุกวันนี้เขาก็ไม่เคยเข้าฝันแล้ว
เขาก็กางไว้ให้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ใส่แล้วเขาก็กางมุ้งไว้อย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้นั่นไม่ได้ปิดฝาปิดอะไร

สมัยนั้นมียาฉีดเวลาก็ไม่มี
แล้วกินเขาก็ไม่มีเขาก็แห้งไปเฉย
ป้าม่วยถือเป็นหนึ่งในครอบครัวลิดกะโฮ
ที่ถูกฝากฝังให้ดูแลศพมาหลายต่อหลายปี
คอยทำความสะอาดเตรียมของเส้นไหว้ตามกำลังที่พอมี
แม้กระทั่งนอนเฝ้าก็ยังเคยทำครับ
เขาทำเขาทำให้ทำบุญทำทานให้
ตอนก่อนฉันก็อยู่มาที่ฉันยังไม่แยกครอบครัวก็อยู่บ้านหลังนี้มา

ทุกวันนี้ก็ลูกชายขึ้นมาอยู่นี่ไงเสื้อผ้า

กลางคืนเขาก็มานอนเช้าเขาก็ไป
แล้วตอนนี้ต่างคนแบบว่ามันก็ย่ำแย่กันอะ

บางทีก็มีผลไม้ก็ผลไม้มา
ถ้าแบบว่าคนอื่นมาแล้วมาไม่เคารพเขาอะไรอย่างนี้เจอ

แล้วมาคุยอุ้ยผีมีไม่จริงอะไรต่ออะไรแบบเนี้ย

แถวนี้เขาก็รู้ว่าที่นี่ตายยังไงอะไรยังไง

เขาก็เคยขึ้นมาเขาก็ขึ้นมาดูมั่ง

เขาก็รู้กันนี่แต่ก่อนที่บ้านนี้เขา

มีคนจะแบบมาลองของเยอะไหม

แล้วก็ไม่ให้ขึ้นไงไม่ให้ขึ้น

บางทีบ้านไว้อยู่เนี่ยขานรับเขาเลยเหมือน

ป้าเคยเจอไหม
ไม่เคยเขาไม่เคยมาหลอกหลอนอะไรฉัน

ไม่เคยมีแต่ว่าเขาจะให้

ไม่เคยไม่เคยถามแล้วเราก็เฉย

ก็ต้องให้ลูกชายคนที่อยู่เนี่ยดูต่อไป
และนี่คือเรื่องเล่าของป้ามวยอยู่กับ
ที่ยังยึดถือคำสั่งเสียจากรุ่นสู่รุ่น
ไม่คิดผิดคำสัญญาแต่อย่างใดครับ
จากเรื่องราวอันเหลือเชื่อ
มาพาดวงกันต่อกับอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศหมู่ขั้นเทพของเรา
งานนี้บอกเลยว่ามีเฮ จะเป็นราศีไหนไปฟังพร้อมๆกันครับ
อาจารย์วันนี้วันที่ยี่สิบมิถุนายนเราจะเข้าสู่เดือนที่เจ็ดของปีแล้ว
เราสังเกตทั่วโลกก่อนเลยดีกว่า ก่อการร้ายระเบิดมันเกี่ยวกับดวงดาวมันเกี่ยวกับดวงไหมฮะ
ว่าดวงโลกเนี่ย ที่มันเป็นดวงเก่าแก่เนี่ยลัคนาดวงโลกอยู่ราศีเมษ
คือดวงเมืองกรุงรัฐนาโกศิลป์ก็อยู่ราศีเมษเพราะว่า
ล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่หนึ่งโปรดเกล้าให้เสาหลักเมืองลงก้นหลุมวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายน
แล้วทุกแปดสิบสี่ปีมันจะเป็นครั้งหนึ่ง
เมื่อแปดสิบสี่ปีที่แล้วเมื่อแปดสิบสี่ปีที่แล้ว

เดี๋ยวฉันจะเอาไม้ตีเธอ

ราศีใดนะฮะในช่วงนี้ต้องระวังอุบัติเหตุแล้วก็เรื่องที่ไม่คาดฝัน
ภายในครึ่งปีหลังที่เรากำลังจะเกิดขึ้น
คนที่เกิดในราศีเมษในหลายปีที่ผ่านมาถึงในปีที่ผ่านมาเนี่ย
มันวุ่นวายคนเกิดราศีเมษจะเป็นไปตามดวงเมือง
บ้านเมืองดีคุณก็ดีบ้านเมืองแย่คุณก็แย่เอาง่าย
เพราะฉะนั้นราศีเมษจะต้องระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุ

ดาวเสาโคจรทัพเรือนชะตาราศีพิจิกเนี่ยมาประมาณเกือบสองปีแล้ว
ประมาณสักเดือนมีนาเมษาในดาวเสาร์ตัวนี้ยกพ้นไป

และจะอยู่ไปจนถึงประมาณวันที่สามสิบเดือนพฤศจิกายน
ธันวาคมท่านก็จะยกเข้าสู่ราศีธนู

แปลว่าราศีพิจิกนับตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไป

ดาวใหญ่ย้ายลาหูหรือเสาเปรียบประดุษอินทรีเกาะกิ่งไม้ใหญ่ยามที่จะบินเกาะ
ยามที่จะบินจากกิ่งไม้นั้นก็ต้องถีบกิ่งไม้นั้นถีบตัวเองให้ขึ้น

เพราะฉะนั้นคนเกิดราศี ตัวราศีพิจิกเองเนี่ยต้องระวังนะ
ในวันที่ช่วงหนึ่งธันวาคมบวกรบเลยนะสามสี่เดือนเลยนะ
แล้วก็คนเกิดราศีสิงศ์
ราศีสิงศ์เนี่ยถูกราหูทับอยู่ประมาณปีกว่าแล้ว

เขาก็ต้องมีเรื่องเลิกกับแฟนหลงแฟนหรือไปหลงคนบางคน
แล้วก็มีเรื่องนั้นด้วยนะครับบางราศีสิงผมเห็นบางคนนะฮะ
กำลังจะทำงานใหม่ปุ๊บแล้วก็ไม่ได้ทำ
ถูกล่อไงถูกล่อให้อยากแล้วจากไป

อาจจะเป็นเพราะตัวมีดวงอื่นมาดึงไม่ให้ไปทำอะไรอย่างนี้ก็ได้
ไม่ใช่ไอ้ตัวราหูเนี่ย
เฮ้ยดูดวงให้คนทั้งประเทศไม่ได้มานั่งดูดวงให้พิธีกร นี่จะฟัง
ราหูมาทับราศีสิงศ์เนี่ยราหูเนี่ยเป็นมายา
แต่ราหูดวงที่มาทับราศีสิงศ์เป็นประเกษตร
ประแปลว่าปูปูปะปะ เป็นตำแหน่งที่ปูปูปะปะ
มันจึงนำภาพลวงมาสู่ความหลอนในกายตนของคนเกิดราศีสิงศ์

จิตใจเธอนี่มันซามจิตใจเธอนี่มันเลว
วันที่สี่สิงหาคมราหูก็จะยกจากราศีสิงศ์เข้าสู่ราศีกรกฎ
ราหูคือมายา นี่หนุ่มเนี่ยอยู่ในวงมายาอยู่แล้วใช่ไหม พอราหูก็ทับ
แปลว่าเปลี่ยนค่ายแล้วดังเปลี่ยนค่ายแล้วรวย
อุ้ยฟันธง โอ้
นี่ไง สมพรปากนะอาจารย์น่าจะหาหมากพลูมาถวายเลย
เอาราศีที่ดีบ้าง ราศี ที่ดีเอาแบบปังๆเลยแบบว่าแบบ เอเอ บวกเลย ปัง ปัง ครึ่ง ปีหลังหก
เดือนหลังราศีที่ดีราศีที่เด่นราศีที่เลิศ

ราศีพิจิกกับมังกร

ใช่ เพราะว่าราศีพิจิกยังไงเสีย ผมมองดูนะว่าก็เดินผ่านข่าวเคราะห์มามากสองปีแล้วเนี่ย
มันเหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนเนี่ยมันไงก็ต้องต้องมีสิ่งดีที่เกิดขึ้นชดเชยทดแทน
มังกรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพระหัสบดีโคจรเข้ากลางปีเข้าเรือนกรรมะนะกันยาไปแล้วเนี่ยมันก็ดีแล้ว
คุณอย่าไปเชื่อนะว่าชีวิตของคนเราจะดีได้ด้วยการที่จะมีอะไรมาเสริมดวงแล้วมันเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิต
สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตได้ก็คือบุญกุศลที่ผมบอกหลายครั้งว่าวัตถุมงคลที่คุณบูชานั่น
แปลว่ามันต้องมีคำตอบให้ได้ว่าเบื้องหลังเอาเงินไปทำอะไรหรือหนุ่มกัญชัยออกน้ำมันพรายเนี่ย
แต่เงินได้มาไปเลี้ยงอีกหนูกิ๊กไว้สองสามคนมันได้ไหม
มันไม่มีกำลังมันต้องว่าเงินนี้สร้างพระโบสถจนเสร็จ

เพราะฉะนั้นวัตถุมงคลนี้คือวัตถุมงคลที่ระลึกร่วมบุญ

เพราะฉะนั้นมันต้องเอาเงินไปทำอะไร

มันต้องมีเหตุปัจจัยสิใช่ไหม นี่อะไรมาส่ง
มันบอกว่าจตุคามเจ็บมาก มันทำให้อาจารย์เจ๊งไปเยอะ อาจารย์ไม่สนใจเลยเพราะว่า
ประเด็นสำคัญคือเมื่อมันสร้างแล้วกระแสมันถูกลวงมาตั้งแต่ต้นแล้วอาจารย์สร้างแล้วเสกนาน
ไปหน่อยก็เลยเจ๊งเพราะฉะนั้นเวลานี้สร้างอะไรต้องสร้างเร็วๆ สร้างให้เสร็จรวด
อย่าไปเก้าวิธีสิบวิธีบ้าบอเข้าใจไหมม้วนเดียวจบเนี่ยจบเลยเข้าใจยัง

นี่ฟังนี่นะนี่เงินทองเนี่ยมันเป็นของนอกกายแล้วก็ไม่เคยมี
ไม่เป็นไรไม่ธรรมดานะไม่เจ็บหรอก

เอา ไปต่อ
เอาราศีราศีอันดับสองที่ว่าดี

คุณงามความดีบุญกุศลมงคลทั้งหลายที่สร้างสะสมมา
ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่เกื้อกูลอุดหนุนส่งเสริม
มีคุณเกื้อกูลให้เกิดทรัพย์เกิดสุขเพราะฉะนั้นแปลว่าที่บอกว่าอาจารย์ทำไมดวง
ชะตายังไม่ดีหรือคนเกิดราศีตุลบอกไม่เห็นดีเลยก็คุณไม่มีบุญ
เนี่ยใช่ไหมก็ไม่สร้างบุญเออพอถึงเวลาจะมาเบิกใช้มันไม่มีบุญมันก็เหมือนเงิน
แล้วบุญจะหนุนนำอย่างฉับพลันทันทีทันใด เออ อันนี้ฟันธง แล้วแล้วแล้ว ที่สำคัญคือจะเป็นงี้นะหนุ่มเนี่ยนะคนเกิดราศีตุลให้ดูให้ดีนะ ฟันธงไหม ฟันธงไหมนี่ไงต้องอย่างนี้ต้องอย่าง นี้
เพราะอะไร คือก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะพี่ม้าออนภากฤษฎีอยู่ราศีอยู่ราศีพิจิก
ในปีนั้นดาวพฤษฎีมาทับลักษณ์นะ แกบอกฉันจะต่อต้านคำพยากรของของเธอหมอลักษณ์
แกก็เลยเป็นการแบบฉันไม่กินออกกำลังกายฟิตเน็ตจำได้ไหมอย่างหนัก
สุดท้ายเป็นไงครับ น้ำหนักไม่ขึ้นแต่อาละวาดเป็นคนเป็นบ้าเพราะอะไรน้ำตาลลดไง อารวาส
เมื่อก่อนผมก็อ้วนคนด่าว่าไอ้อ้วนร้อยเมียผมไม่ไหวนะ เฮ้ยเอาใหม่เมื่อก่อนเขาด่าอ้วนร้อยเมียถ้าอ้วนใหม่เนี่ยไอ้อ้วนพัน
เมียไปเลยนี่ ราศีอันดับหนึ่งที่ดวงจะดีสุดๆได้แก่ราศี เดี๋ยว
อย่าเพิ่งไปสิ ตุลมัน อ้าวตายแล้ว
ต้องให้มันสะเด็ดน้ำ เฮ้ยตุนต้องให้สะเด็ดน้ำ ยังไม่จบ

เป็นห่วงเวลาที่จะใครไม่มีคู่ก็ได้คู่
ใครมีคู่แล้วก็อาจจะมีบุตรหรือมีบุตรแล้วอาจจะมีคนใหม่ อย่างนี้เลย อย่างนั้นเหรอ
แล้วที่สำคัญคือแล้วแล้วการทำหากินน่าจะดีขึ้น
แต่อาจจะไม่รวยแต่แต่จะมีช่องทางเยอะ
เหมือนกับการสร้างการทำช่องทางไว้
พอเข้าปีสองร้อยหกสิบเอ็ดกลางปีนะกันยาปี ปีหน้านะ ปีหน้า
หลังจากนั้นหนึ่งปีต่อจากนั้นไปถึงกลางปีหกสองนะ
เงินทองไหลมาเทมามากที่สุดในรอบสิบสองปี
ฟันทงไหม นี่ไงอันนี้ทั้งราศีทั้งลัคนานะตุลเนี่ย อันนี้ฟันทง

อันดับหนึ่งราศีที่ดวงจะดีอันดับหนึ่งได้แก่ราศี
ราศีกัน อ๋อเช่าเช่าไง
เออ บวชอยู่ บวชแล้วอยู่ตอนนี้ พระตรงนี้ละพระ

จากนี้เป็นต้นไปราศีกันไม่มีเรื่องร้ายที่น่ากลัวเลย
ราศีกันจะเป็นยังไงต่อจากนี้
หนึ่ง ที่คิดอ่านทำอะไรหลังจากนี้เป็นต้นไปโดยเฉพาะในช่วงตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดมิถุนายนเป็นต้นไปนะ
ดาวพฤษฎีจะโคจร เดินหน้าทับราศีกัน
ราศีกันก็จะมีดวงชะตาที่พุ่งชะลูดพุ่งแบบเหมือนกับผีพุ่งใต้
ฟื๊ดเนี่ยขึ้นเลยนะรวดเร็วเลย ไปติดตามดูจะแม่นไหม
คนเกิดราศีกันก็เกิดความชื่นใจสุขใจมีความสำเร็จมีช่องทางโอกาส
ตกงานก็ได้งานช่องทางในการขยับขยายก็มีสิ่งที่คิดก็ถูกต้อง
สิ่งที่เจอก็สำเร็จของขังที่ได้มาก็ศักดิ์สิทธิ
มันว่าห่วงเวลาที่พระศิษย์ทัพลักษณะนะ มันจะเจอของขลังที่ศักดิ์สิทธิ์
แล้วมีฤทธิ์ใช้ แล้วเกิด คุณ บุญกุศลนุเกื้อกูลหนุนนำพอหลังจากวันที่ห้ากันยายนนะอ๋อเหรอ โอเค
เป็นช่วงเวลาของการกรอบกวยให้เกิดเงินทองไปอีกหนึ่งปี

ถูกต้องเพราะฉะนั้นมันจะรวยมันจะเป็นจังหวะรวยก่อนราศีตุลเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งปี
โอเคนะฮะแต่แน่ๆนะฮะอาจารย์พูดแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะให้อาจารย์นะครับพาไปหมู่นะครับซึ่งอาจารย์เนี่ยมีงานที่ดีมากๆมาบอกด้วย
หนุ่มว่าคนที่ทำแท้งในโลกเรานี่มีเยอะไหม เยอะ

แค่เราค้นพบที่วัดไผ่เงินโชตนารามเมื่อหลายปีก่อน

แล้วในครั้งนั้นเนี่ย คณะสงฆ์เชิญผมไปทำพิธีผมก็ต้องไปเป็นเจ้าภาพทุกอย่างในการจัดพิธีที่วัดไผ่เงิน
จึงเป็นที่มาของการทำบุญอุทิศให้ดวงวิญญาณทารกที่ถูกทำแท้ง

เสาร์อาทิตย์สุดท้ายก่อนวันเข้าพรรษา

จัดที่วัด เจ้าอาม แขวงบางขุนนล คือวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ย
จะตั้งโรงศพแล้วเอาผงอธิธาตุที่ได้จากวัดไผ่เงิน
วัดแคร์ที่คนเอาเด็กที่หนึ่งเขาไม่ได้แท้งนะ
แต่เขาแบบเขาแห้งตายเขาเป็นลูกกรอกมาเผาแล้วก็เก็บอธิธาตุใส่โกรธเอาไว้
พอถึงปีเราก็เอาอธิธาตุนั้นมาจัดเป็นรูปเป็นรูป

แล้วก็ให้คนไปเขียนใบขอขมานกรรมข้าพเจ้าผิดพลาดไปแล้ว

เทศนาวันรุ่งขึ้นก็มี

บ่ายก็มีพระมาแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกันอบรม
เรื่องบาปบุญคุณโทษแล้วเย็นก็ชาปนกิจ อุทิศบุญ โอเคนะฮะ
สามารถไปร่วมงานได้นะครับที่วัดเจ้าอามนะครับในวันที่หนึ่งแล้วก็สองกรกฎาคมนะฮะ นะครับเรียนเชิญเลยเพราะอันนี้เป็นบุญที่ดีมากๆ เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญ

บุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เคยสร้าง

ชมและต้องใช้วิจารณ์ในการชมด้วยนะครับ

แล้วแต่ใจของคุณนะครับวันนี้เวลาของเราหมดแล้วนะครับ
ผมมูตัวพ่อคุณพระดำมูตัวแม่และอาจารย์ลักษณ์นะครับ
มูขั้นเทพวันนี้ลาไปก่อนนะครับกับรายการ
มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร
จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกลับถึงชั้น
บาดาลต้องมูไนท์ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ